แล้วล่ะค่ะเรามาดูข่าวแรกกันเลยดีกว่านะคะ
ขอแสงความดีนะคะกับศิลปินดาราที่เข้ารับประชานรางวัลเมื่อวานนี้ค่ะ
รางวัลเทพทองนะคะรวมไปถึงคุณเป๊กกี้ศรีธัญญาแล้วก็คุณก๊อฟทัศนัยของเราค่ะ

แต่ว่าเมื่อวานติดภารกิจนะคะก็เลยให้ตัวแทนไปรับแทนแต่ก็ยินดีด้วยค่ะ
ไปฟังความรู้สึกนะคะของศิลปินบางท่านที่เข้ารับพระราชทานรางวัลเทพทองเมื่อวานนี้กันเลยค่ะ
เป็นรางวัลที่ภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติมากเลยค่ะ
ก็กดดันนะคะเพราะว่ารางวัลเป็นเหมือนเป็นเหมือน เครื่องหมายที่การันตีค่ะแล้วก็ต้องปรับตัวเองให้ให้ดีดีขึ้นไปเสมอค่ะ
รางวัลที่เราได้รับเป็นองค์กรดีเด่น หรือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมรวมถึงการทำประโยชน์ให้กับสังคม
เรารู้สึกยินดีที่ได้รับรางวัลนี้มากครับผม
จริงๆ องค์กรเราก็ได้รับประโยชน์จากสังคมมากมายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นในวันที่เรามีโอกาสเนี่ยเราก็อยากจะทำอะไรตอบแทนสังคมบ้างให้เป็นสาธารณประโยชน์อย่างที่ผ่านมา
แล้วก็มีคอนเสิร์ต แล้วก็มีกิจกรรม ตอนนี้เราก็มีมูลนิธิด้วย ค่ะก็ยินดีด้วย